สิ่งที่คนไทยไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ
สำหรับผู้ป่วยโอมิครอนที่เสียชีวิตรายแรกของประเทศไทยนะคะ
มาดูไทม์ไลน์มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
เป็นคุณยายวัยแปดสิบหกปีค่ะอยู่ที่จังหวัดสงขลาอำเภอหัดใหญ่นะคะ
คือเป็นผู้ป่วยที่ติดสายพันธุ์โอมิครอนนะคะแล้วก็เสียชีวิตนี่ค่ะ
ท่านดูไทม์ไลน์นะคะนี่นะคะเป็นหญิงไทยอายุแปดสิบหกปีค่ะ
เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็เป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ
แล้วที่สำคัญอย่าชะล่าใจนะครับคุณผู้ชมเพราะท่านนี้ที่เสียชีวิต
ท่านได้รับวัคซีนไฟเซอร์ด้วยนะสองเข็มค่ะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เราอยากได้
นี่ค่ะที่ว่ากันว่าเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดของใครหลายคนเนี่ย
รับไปแล้วสองเข็มนะคะแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
เราถึงพูดกันตลอดว่าวัคซีนเนี่ยคือ ไม่ได้ป้องกันไม่ให้ติดนะคะ
แต่ป้องกันให้ระดับของโรคมันทุเลาเบาบางลงได้นะคะ
ท่านเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนาม่อมค่ะส่วนเรื่องของว่าจะได้รับเชื้อโควิด
มาจากที่ไหนอย่างไรนั้นคาดการณ์กันว่านี่ไง ติดเชื้อมาจากหลานชาย
นี่นะคะสำหรับข้อมูลผู้เสียชีวิตค่ะ
พบว่าเริ่มมีอาการไข้คือวันที่หกมกราคมที่ผ่านมานะคะ
กระทั่งพบว่าติดค่ะ
แล้วไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในวันรุ่งขึ้นคือเจ็ดมกราคม
จากนั้นรักษาตัวไม่ถึงอาทิตย์นะคะ
ในวันที่ สิบสอง มกราคมท่านเสียชีวิตลงสักประมาณ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีค่ะคุณผู้ชม
ผลตรวจยืนยันคือต้องมีการถอดรหัสทางพันธุกรรมถูกไหม
รู้แล้วแหละว่าท่านติดโควิดตอนนั้นยังไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร
แต่พอท่านเสียชีวิตไปถอดรหัสพันธุกรรม
ปรากฏว่าชัดเลย โอมิครอนเหรอ?
คือสายพันธุมิครอนนะคะ

ก็เลยทำให้คุณหมอโอภาษการกวินพงศ์

ท่านก็เลยต้องออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่ง

เราเรียกกันว่ากลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มเสี่ยง
ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรัง
ใครก็ตามในกลุ่มนี้ที่ได้รับวัคซีนครบแล้วสองเข็ม

เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านบอกว่า
ขอให้ทุกคนที่รับสองเข็มไปแล้ว

ควรที่จะมากระตุ้นเข็มที่สามในเดือนมกราคมนี้
เพราะการรับวัคซีนอย่างที่บอกไป
ถึงแม้ว่าจะไม่มีการป้องกันการติดเชื้อ ร้อยเปอร์
แต่ช่วยลดความรุนแรงของโรคหรืออาการป่วยหนักได้นะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย

จะเป็นภูมิคุ้มกันหมู่คุณยายก็ฉีดสองเข็ม
แล้วต่อไปนี้ตั้งคำถามต่อว่าภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย

ในภูมิคุ้มกันหมู่เราจะไปหยุดที่เข็มไหนดี
แต่กระบวนการในการที่จะเข้าไปฉีดวัคซีน

คือไม่ได้มันมีเยอะหรือไม่ใช่เข้าหาง่ายขนาดนั้น
กระบวนการทางธุรการธุรกรรมเนี่ยมันค่อนข้างยาก
หากทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐสามารถเคลียร์เรื่องนี้ได้
คนจะเข้าไปฉีดวัคซีนมากกว่าที่เป็นอยู่